ตามเรื่องเลือกตั้งกันหน่อยละกันค่ะตอนนี้เนี่ยหัวหน้าพรรค
แต่ละพักก็ตะลุยลงพื้นที่ค่ะเพื่อเรียกคะแนนให้กับ
พรรคของตัวเอง ที่สำคัญวันนี้อย่าลืมดูดีเบตไทยรัฐ
ใช่วันนี้เลยคุณผู้ชมเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีไว้
ตั้งแต่ห้าโมงครึ่งตอนเย็นคุณจอมขวัญแล้วเดี๋ยวมีใคร
มาบ้างเดี๋ยวจะบอกค่ะแต่ให้ดูการลงพื้นที่หน่อยละกัน
เมื่อวานพลเอกประวิตรลงพื้นที่ไปที่ King Power ซอยราม ครับ
น้ำนี่ไปในห้างเลยค่ะก็เอ่อออกจากบ้านไปเดินห้างไป
คุยกับผู้ประกอบการร้านค้าที่ King Power ซึ่งดูลุคสิลุคที่มา
ก่อนโอ้โห แบบสบายวัยสรุ่นเลยนะเชิดลายดอก
กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบเอาอันนี้ไม่ได้ใส่อะไรนะ
เสือพยักษ์อะลายเสือพยักษ์แจ็คเก็ตตัวเก่งอะ จริงๆเนี่ยครับครับ
ที่มาเดิน King Power เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปหา
เสียงโดยตรงหรอกจะไปกินข้าว โอ้ยมีคนมาขอถ่ายรูปเยอะนะ

แล้วเนี่ยโอ้โหได้คะแนนจากทุกกลุ่มอะค่ะ
ลูกเล็กเด็กแดงก็มี พ่อแม่ผู้ใหญ่มาหมดค่ะครับ
แล้วลุงป้อมนะก็คุยกับผู้ประกอบการร้านค้าต่าง
ถามเขาแหละว่าต่างชาติมาเยอะหรือยัง
แล้วก็ถามว่าแก๊สถังเท่าไหร่แล้วตอนนี้
นี่แหละจะเอาข้อมูลมามาเกี่ยวกับเรื่องนโยบายพักเนี่ย
มาประกอบกับการทำนโยบายพักด้วย
รวมถึงให้ความมั่นใจนะว่าหลังสงกรานเศรษฐกิจจะดีขึ้นเรื่อย

แล้วแฟนคลับอะระหว่างที่ลุงป้อมไปทานข้าวเนี่ยโอ้ย
มีนักท่องเที่ยวมีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปเยอะ
ก็ถ่ายภาพแบบอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส
อันนี้ตอนที่คุยกับผู้ประกอบการต่างเลยนะ

ดูอีกพักหนึ่งไหมพักภูมิใจไทยค่ะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลก็จับกลุ่มคนในแวดวงทางการแพทย์แหละ
หมอพยาบาลเพราะว่าเป็นเป้าหมายคะแนนเสียงหลักของพักเลย

เรื่องของการอัดฉีดเม็ดเงินพัฒนาสวัสดิการให้กับอสม.
แล้วก็กลุ่มกลุ่มอศอาสาสมัครสาธารณสุขเนี่ยนะคะ

แต่ถ้าเกิดภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลเอาอสมก่อน
จะได้รับค่าตอบแทนคนละ สองพัน บาท
เจ็บป่วยก็จะมีประกันห้องพิเศษอาหารฟรี
มีเงินชาปนกิจสงเคราะห์ตายได้ห้าแสน
มีกองทุนเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยคนละหนึ่งแสน

แล้วที่เด็ดกว่านโยบายยาหอมของพรรคเนี่ยก็คือโพลโพล

แต่แต่ละพักเขาต้องเขาต้องหาทีมวิจัยทำเหมือนกันนะ

คุณอนุทินบอกเลยนะตอนนี้ไม่มีโพลไหนตรงเป๊ะ
เท่ากับอนุทินโพลอีกแล้ว
เป็นโพลที่คุณอนุทินทำเองคำนวณเองตรงเป๊ะที่สุด

คือผิดแค่หลักเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชม
และครั้งนี้อนุทินโพลคาดเอาไว้ว่า

แต่ก็ไม่ประมาทคะแนนเสียงของประชาชนก็อาเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่แล้ว
ไม่ถึงสามสิบวันแล้วก็จะได้ตัดสินใจกันนะคะ

ช่วงนี้มีแต่คนมารักพักนั้นก็รักพักนี้ก็รัก

เออแล้วกาได้แค่เบอร์เดียวด้วย
แต่มีสองใบนะอย่าลืมนะ สอง ใบนะ อ่าอ่า อ่า
คุณผู้ชมเมื่อกี้พูดถึงคุณอนุทินจะไม่พูดถึงคนนี้ได้หรือ

เขาเรียกตัวเองว่าเป็นนักเคลื่อนไหวนะ
ลงพื้นที่เหมือนกันไม่ได้ไปหาเสียงนะ
แต่ไปเดินสายต้านนโยบายกัญชาเสรีของพรรคคุณอนุทินนั่นแหละคุณผู้ชม

นี่ไปเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ฐานเสียงภูมิใจไทย
คุณชูวิทย์เนี่ยไปที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาฮอไรซันบริหารธุรกิจครับที่อำเภอจะนะที่สงขลา

แล้วก็ชาวมุสลิมในพื้นที่อำเภอจนะ
นี่มีป้ายด้วยคลี่ออกมาเลยคลี่ออกมาเลย

ไม่เอากัญชาเสรี
แล้วก็มีเป็นสกรีนรูปอะไรเนี่ยใบกัญชาใช่ไหม อ่าแล้วก็เป็นวงกลมว่าไม่เอา ใช่ใช่
คุณชูวิทย์บอกว่าลงพื้นที่ครั้งนี้เชื่อไหมพี่น้ำแข็ง
คุณชูวิทย์บอกเขามาดีนะ มาดีไม่ได้มาร้าย เหรอ อ่า
เป็นการเอาความจริงเรื่องกัญชาเนี่ยมามาเผยเผิดนะฮะ
เปิดเผย โอเค แล้วก็เย้ยมีการเย้ยพรรคภูมิใจไทยด้วย
บอกไม่กล้าไม่กล้าใส่นโยบายเรื่องกัญชาลงในป้ายหาเสียงพรรค
ในโซเชียลก็โดนกระแสตีกลับ นี่คุณชูวิทย์ทำการบ้านเหมือนกันนะ
คือดูเลยว่าภูมิใจไทยดีที่ไหนเข้าไปที่นั่น

มันคิดว่าเอานุบัยกัญชาเสรีมาหาเสียง

มันไม่ใช่ว่าเฉพาะที่สงขลาทั่วประเทศมันกลัวหมด
นโยบายกัญชาเสรีมันใช้หาเสียงไม่ได้
มันคิดจะเอา ยาเสพติดเนี่ยมามอมเมา
ผมคิดว่ามันคิดผิดอย่างมหัน
แล้วเรื่องนี้มีเบื้องหลังมีขบวนการ
นี่เป็นความจากคุณชูวิทย์ นะบอกว่าเรื่องนี้มันมีเบื้องหลังมีขบวนการด้วย โอ้
แล้วก็ยังบอกว่าการลงพื้นที่ของเขาครั้งนี้ ลงพื้นที่แบบจงใจ
เพราะเขาจะไปทุกพื้นที่ที่มีฐานเสียงของภูมิใจไทยทุกเขตครับ
ไม่ว่าภูมิใจไทยจะไปไหนคุณชูวิทย์บอกจะ

เขาบอกเขาจะตามไปเตะภูมิใจไทยถึงที่นั่นครับ
และการลงพื้นที่ของคุณชุวิตก็ไม่ได้ราบรื่นนะ
เพราะก่อนจะไปถึงเนี่ยมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งครับคุณผู้ชมนี่
เหมือนจะรู้ฮะเหมือนจะรู้ออกมาถือป้ายต่อต้านแล้วส่งเสียงตะโกน
ไล่คุณชูวิทย์กลับกรุงเทพไปเลย
แล้วก็บอกว่าให้หยุดรับงานใครมาโจมตีพักภูมิใจไทยได้แล้ว
แล้วก็เป็นการรวมตัวกันไม่นานหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับไป
ไม่ได้มีเหตุรุนแรงไม่ได้ปะทะอะไรกันนะคุณผู้ชมฮะ
ไม่ได้เผชิญหน้ากันครับแค่ชูป้ายแบบนี้
นี่แล้วก็แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ครับ